ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองนะคะ
เจ้าของถามคำเดียวนะมันนอนยังไงของมันวะ

คุณอันนี้คือส่วนตรงนี้นะที่คุณเห็นเป็นถุง
แต่เดี๋ยวขวัญเล่าให้ฟังมันมีขวดขวดที่บรรจุน้ำเหลืองเหลือง
พูดแบบนี้คิดออกไหมอะไร
ขวดบรรจุน้ำเหลืองวางไว้เพียบ
ไม่ใช่เก๊กฮวยอะ จ้าเขาบอกว่าเกือบครึ่งร้อยขวดอะ
ก็คือฉี่ พูดภาษาชาวบ้านเป็นขวด
แล้วทำไมมาฉี่ใส่ขวดทำไมไม่ไปฉี่ในห้องน้ำล่ะครับ
คุณคุณเห็นกองเมื่อกี้ว่าทีมงานกลับไปภาพพี่ก่อนเร็ว
คือนั่นแหละคือกองขวดที่ฉี่เต็มเลย
โอ้โหหลายสิบขวดเลยนะคะ
เนี่ยผู้ใช้ติ๊กต๊อกเขาเข้าไปโพสต์ไว้
เขาบอกโอ้โหเจ้าของค่ะพี่ชนทิชาแจ่มเจริญอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านหมอที่สระบุรี
เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกโอ้ช็อก
ประกอบอาชีพทำห้องเช่ามาแปดปีไม่เคยเจอแบบนี้
เห็นแต่ข่าวในไทยรัฐทีวีที่เอามาเสนอ
ไม่เคยรู้เลยมันจะมาเกิดกับตัวเอง
พี่ก็บอกคนเช่าอะคงอยากรู้สิผู้หญิงผู้ชาย
เขาบอกผู้ชายผู้ชายอายุประมาณสามสิบปี
มาอยู่ห้องนี้กับแฟนสาวเห็นตอนหลังเนี่ยเลิกรากับแฟนไป
เขาก็อยู่คนเดียวผู้ชายเนี่ยรู้มาแบบนี้ว่า
ทำงานเป็นลูกจ้างรับเหมาอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะ
ตัวไม่สูงสิงกับใครเลิกงานจะอยู่แต่ในห้อง
ตอนหลังเห็นเริ่มค้างค่าเช่า
ล่าสุดนะพี่เขาบอกว่าค้างเอาไว้สองเดือน
รวมเงินก็ประมาณสี่พันหายออกไปจากห้องเช่า
จนเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเธอเลยบอกอ้าวค้างไว้แบบนี้
ติดต่อก็ไม่ได้โอ้โหพี่ดูขวด
โอ้ยมันจุฉี่จริงนะคะอันนั้นอะ
บอกเจ็ดธันวาที่ผ่านมาเออแปลกทำไมหายไป
ตัดสินใจเอากุญแจไปเปิดห้องดู
พังงะกับกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง
แม่ของพี่เจ้าของห้องเช่าบอกว่าแม่ก็สงสัยอยู่นะ
คุณแม่บอกที่ผ่านมาไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้เอาขยะไปทิ้งเลย
เพราะจริงที่ห้องเช่าเขาจะมีถังขยะใบใหญ่อยู่ด้านนอก
เขาบอกทำไมผู้ชายคนนี้ไม่เคยเอาขยะไปทิ้งที่ตรงถังขยะด้านนอก
ก็เลยสงสัยเอาไปทิ้งที่อื่นแล้วมั้ง
ปรากฏพอเปิดประตูมาเจอขวดใส่น้ำปัสสาวะกว่าห้าสิบขวด

ว่าตรงไหนฮะ ล้อมรอบที่นอนเอาไว้

ไม่ใช่หรอกค่ะคุณ ล้อมรอบที่นอนเอาไว้ตรงที่เขานอนนะคะโอ้โหยังไงล่ะคะ โอ้น่ากลัวมาก
จริงเขาบอกในห้องเช่ามันก็มีห้องน้ำอยู่
งงเหมือนกันทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำอะ

เจ้าของห้องเช่าทั้งหลายระวังให้ดีค่ะ